เปิดปากกับภาคภูมิ คือคนที่

ล้ายๆกับเหมือนกับแอปพลิเคชันที่คนจีน
มามาเข้ามาทำอะครับ แล้วทำไมเราถึงให้เขาเขายังเป็นเด็กอยู่เลยยังเป็นเยาวชนอยู่ทำไมเรากล้าให้เขากู้อะ ไม่ใคร
เอาเอาเท่าไหร่ผมเอาดอกอยู่แล้วไงพี่ ผมให้เขากินเพราะว่าให้เขาพูดออกมาว่าเมืองเนี่ยเมืองเนี่ยอยู่ที่ไหน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิด

เราตามกันต่อหน่อยนะครับคดีของน้องฟลุ๊กน้อง
ฟลุ๊กเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีที่

หลายวัน น้องฟลุ๊กไปเปิดบัญชี

ออนไลน์ แล้วก็เอาเงินไปใช้ก็เลยถูกอุ้ม
ไปซ้อมถูกจับกรอกยาด้วยนะฮะ เมื่อวานนี้เนี่ย
ตำรวจที่คุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดได้

ปากเกร็ดนนทบุรีเนี่ยนะฮะ หนึ่งในผู้ต้อง
หาคนสำคัญก็คือบังดีน เหมือนที่
ท่านฟังเมื่อสักครู่เขาบอกว่าฟลุ๊กไม่ได้
เปิดบัญชีม้าไม่ได้เอาเงิน

นะแต่เขาเนี่ยทำเงินกู้ออนไลน์

เขาเป็นแก๊งเงินกู้ ตกลง
มันยังไงกันแน่แล้วมันมีผลหรือไม่มี
ผลกับคดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้
วันนี้นะฮะคุยกับคุณตาของน้องฟลุ๊ก
และคุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้ง
เพจสายใหม่ต้องรอดที่เข้ามาช่วยเหลือครอบ

ท่านครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คือเมื่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

พยาบาลอยู่นะครับ จะออกเมื่อไห

บ้าง ก็อาการก็ดีขึ้น
แล้วครับแต่สักก่อนจะ

ได้แล้ว ครับ หนักหนัก ใช่ครับ

คุณตา หนักอาการของหลานชายก็คือ

แข็งแรงพอนะครับอาจจะมา
จากสารพิษ ที่เขาดื่มเข้า
ไปด้วยฮะ ฮะ แล้วก็มี อืม

ว่า จับกรอกปากอะนะผสมเหล้าอะ

ยังระบมอยู่ ครับยังเจ็บรู้สึก

ไปโรงพัก เอ่อก็ก็ไม่

ลงจากรถ ก็เข้าห้อง สอบเลย
เลยนะครับเพราะจะออกห้องสืบก็ไปที่

พอเข้าห้องสำนักอายการจะ
วันนนท์ก็เรียกสอบ ก็ไม่
ได้คุยอะไรเป็นอืมครับแต่เดี๋ยวคงได้

ไหมเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นคุณ

พาคุณตาไปที่กระทรวงยุติธรรมใช่ไหม
ไหมครับใช่ครับเพื่อไปพูดคุย

ด้านคดีตรงนี้ใช่ครับเพราะว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยได้
ประสานคุณตามาว่าเรื่องของคุ้มครอง

ใกล้จะออกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อจะเอาน้องออกจากโรงพยา

ระโปรงท้ายรถ โอ้อันนี้ดีไม่ ครับ

เพราะฉะนั้นทางโรงพยาบาลเองก็เป็นกังวลเรื่องนี้

ท่านเลขาธนกิจมารับเรื่อง
นะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้

ท่านธนกิจในเรื่องของปปงซึ่ง
ทราบว่าขณะนี้นะครับทางปปงเนี่ยตั้งทีมขึ้นมา

ส้นทางการเงินของกลุ่ม คนพวกนี้

ไปดูว่าบัญชีของน้องฟุ๊กเนี่ย
เป็นบัญชีไหนยังไงบ้างนะครับ แล้วไปเปิดมาสองบัญชี

คือใครเดี๋ยวไล่หมด เดี๋ยวปปงจะไปไล่หมดเลย
เดี๋ยวจะรู้ว่าว่าเงินกู้หรือไม่เงิน
กู้นะเพราะว่ามีคนนึง

ว่าเขา ปล่อยเงินกู้น้อง
ไปกู้เงินเขา เดี๋ยวจะไปไล่ทั้งหมดคนที่โอนเงิน นี่

ไหมครับพี่อุ๋ย บังดีน บังดีนนี่คือผู้ต้อง
หาคนที่เดินเข้ามาที่ร้านซ่อม

แล้วก็เอาปืนไปจี้น้องฟลุ๊ก ยิงเพื่อนที่ ครับ

ชัยแต่บังดีนเนี่ย

ฟ้าในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะเมื่อ
วานเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักนะ
เขาบอกเขาไม่รู้จักคืออยู่ดี

บางดีนบอก ไม่ได้รับ ไม่ได้ให้เปิดบัญชี

ม้าอะไรให้เขานะเขาเนี่ยทำเงินกู้ อ่ามี ครับ
แอปทำเงินกู้ เออตกลงมันยังไง ครับ ก็เอ่อผู้ต้อง

ทุกอย่างเนี่ยทางปปงตรวจสอบเส้น

สำคัญเนี่ยเดี๋ยวไปดูว่าตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ย

ถูกครับ มันมีกล้องอยู่เดี๋ยว

เอาคนกดมา เงิน ครับเดี๋ยว
ที่ได้มาไปที่ไหน เดี๋ยวลองให้

ความจริงเขาบอกเขาหนีไปถึงชายแดนแล้วนะ
ออกไปซะล่ะ ครับ ย้อนกลับมามอบตัวที่

ตากับคุณเอกพบเนี่ย ช่วยช่วยถอด
หัสให้หน่อยหรือว่าฟังคำพูดแต่ละสิ่ง

ไม่จริงหรือแบบไหนอะไรยังไง ครับ
ผมไปหาเขาอะกู้ยืมเงินครับพี่ ผมทำเงินกู้ออนไลน์ครับพี่ ใช่ครับ บางดี น้องเขากู้ถึงสามแสนเลยเหรอ ครับผม แล้วเขาแล้วเขามาเกี่ยวไง

พี่เข้ามาเข้ามาสมัครเงินกู้นะครับก็เหมือนกับเหมือนคล้ายๆกับ
แอปพลิเคชันที่คนจีนมามาเข้ามาทำอะครับ แล้วทำไมเราถึงให้เขาเขายังเป็นเด็กอยู่เลยยังเป็นเยาวชนอยู่ทำไมเรากล้าให้
ไม่ใครเอาเอาเอาเท่าไหร่ผมเอาดอกอยู่แล้วไงพี่ ผมให้เขากินเพราะว่าให้เขาพูดออกมาว่าเงินเนี่ยเงินเนี่ยอยู่ที่ไหน กินอะไรกินอะไรกินอะไร วอดก้าผสมอะไรไหม ผสมอะไรไหมคะทำไมเขาน้ำลายฟูมปากคะ วอดก้าพี่วอดก้าวอดก้า ครับ อ่านี่อ่าถ้าตอนตอนหลังนี่คือพูดถึงเรื่องอวอ

เขาสารภาพ ว่าเอาเงิน

เขาเปิดกันแอปเงินกู้ออนไลน์ คือคุณติ

พบมองยังไง ก็ได้ดอกแล้วไปตามเขาทำไม
ก็เขากู้เงินคุณคุณ

ทำไมอะแสดงว่าไม่ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่ make sense พี่อุ๋ยมัน ไม่ make sense เลยเหรอ
มันคือเขาอยากพูดอะไรก็พูด
ไปเถอะแต่ในข้อเท็จจริงพี่อุ๋ยนึกสิ ครับ

ถูกไหมครับ ถูก อุ้มไปซ้อมขนาดโอ้โห ปล่อยทิ้ง

ใช่ครับแล้วสิ่งที่เจ้าที่

ว่าเอาเงินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย วันนั้นวันนั้นตำรวจไปถึงบ

ได้ใช่ไหม ก็บอกน้องไปติดหนี้
เขาเอาเงินเข้ามาประมาณนี้

ชายกี่ครั้งนะตั้งแต่เกิดเหตุ ก็เจอเมื่อที่

โรงพยาบาลอยู่ครั้งหนึ่ง เยี่ยมโรงพยาบาลก็ยังไม่

ปากคำน้องก็ยืนยันว่าเกิดจากบัญชีม้า ครับเกิดจาก
เปิดบัญชี ที่จะนี่แหละบัญชีม้า
แหละครับที่เขาเรียกกันฟลุ๊กยังยืนยันเหมือนเดิม
ยังยืนยันเหมือนเดิมครับ ว่าเป็นเรื่อง

เอาตัวเองรอดก็คือใช้

ความจริงครับ ต้องการเอาตัวเอง

ครับประชาชนพี่น้อง

ใจแค่ไหนถ้าคุณเป็นนักเลงจริงคุณยอมรับ
ไปเลยนะครับ โทษที่คุณทำ

แล้วอืมครับถ้าเป็นนักเลงจริง

ครับ อันนี้บอกว่าเป็น

ไปแล้วครับ อืม เอ่อให้การชั้นเอ่อที่

กำหนดก็ไม่ใช่เป็นการกู้เงิน

ทั้งเก้าคนเขาก็ยังให้ข้อมูลไม่
ตรงกันนะครับบางคนก็บอกโอ้โหไม่รู้

น อ่าบางอย่างเจ๊กล่อง เจ๊กล่องที่ ครับ

แต่มีคนที่เขาเป็นญาติของคนที่ถูกยิง

หรือว่านิวเนี่ย บอกเขาเป็นลูกน้องเจ๊กล่อง ครับ
ญาติเขาบอกนะนิวเนี่ยเขาเป็นลูกน้องเจ๊
กล่องเจ๊กล่องก็เนี่ยทำงานก็คือ

ม้าครับแล้วทั้งหมดที่
ไปก็ลูกน้องเจ๊กล่องทั้งนั้น คือ ครับ

ที่แหวกมาเลยบอกผมทำแอปเงินกู้ บางที
ก็อาจจะมีที่ปรึกษาดีก็ได้ มีที่

ต้องถามตัวเขาเพราะว่า เพื่ออะไรถึงบอกว่า

มากับ ผมทำแอปเงิน

ผมมันต่างกันไหม ก็ทำพนันออนไลน์ทำบ่อนอ

ต่างกันเยอะ อ่าถ้าเป็นบอกเป็นปล่อยเงินกู้ธรรม

อะไรก็เป็นเรื่องของผิดพรบกู้ยืมเงิน

ความแตกต่างกัน งั้นเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเดี๋ยว

ฟังหน่อยเดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับทุกผู้ชมครับ

ท่านผู้ชมครับเรากำลังคุยกันเรื่องของน้องฟลุ๊กเด็กหนุ่มวัยสิบห้านะฮะ
ทีนี้ผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มตัวได้เนี่ยถูกควบคุมตัวได้เนี่ย

แล้วฟลุ๊กนั่นแหละมากู้เงินเขา แล้วไม่จ่ายทั้งดอกไม่จ่ายทั้งต้นที่กู้มาเลย
ก็เลยต้องมาเอาตัวไปเพื่อจะถามว่าเออเงินทองมันยังไงกันแล้วจะใช้คืนเขาไหม
คุณเอกพบ กับคุณตาก็ยืนยันว่าน้องฟลุ๊กยังคงยืนยันว่า
มันเป็นเรื่องของบัญชีม้าเหมือนที่เป็นข่าวแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวกันมาจริง
ครับ ทีนี้คุณเอกภพมองยังไงที่บังดีนเนี่ยผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีนี้เนี่ย

พี่อุ๋ยก็ความผิดมันต่างกันเยอะครับถ้าเขาจะออกมายอมรับว่าใช่ครับ
ผมทำบ่อนการพนันผมไปอุ้มเขาเพราะว่าเป็นติดหนี้บัญชีม้า
โทษความผิดก็ยึดทรัพย์สิครับมันเป็นความผิดมูลฐานฟอกเงิน
พนันออนไลน์หรือพนัน อะไรก็แล้ว ไม่ได้เด็ด ขาด

แต่ถ้าเกิดบอกว่าเป็นปล่อยเงินกู้กู้ยืมเงินกันไม่คืนกัน
มันก็เป็นเรื่องของพรบกู้ยืมเงิน อืม
มันเป็นความผิดที่แตกต่างกันเยอะมาก

ไม่มีอะไรที่หน่วยงานด้านยุติธรรมทำไม่ได้อยู่แล้วครับ
คือเส้นทางการเงินมันจะชัดทุกสิ่งทุกอย่าง

ข้อเท็จจริงที่เขาพูดมาก็เอาคดีเพิ่มไป

ถูกต้องครับ คือ ผมเห็น เมื่อวานได้ดูสัมภาษณ์ของท่านรองผู้บัญชาการ อะไรก็ว่ากันไป แต่ซึ่งอืม

ผมว่าท่านดูตรงไปตรงมาแล้วเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้นะครับ
คือท่านเองไม่ได้ฟันทงไม่ได้เชื่อตรงนี้
ท่านก็บอกแล้วว่าอยากพูดอะไรพูดไป
แต่เดี๋ยวรอสืบสวนสอบสวนให้แน่ชัด
ถ้าไม่ใช่ตามที่พูดก็จะดำเนินคดีเพิ่มไป
ตอนนี้ท่านอยู่กับเราที่เปิดปากกับภาคภูมิ
ครับผม ครับ อยู่ในสายพอดีเลย เดี๋ยวจะได้สอบถามกัน
เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ
พลตมตรีพีรพงศ์วงสมานนะครับ
สวัสดีครับท่านครับ ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมินะครับ ครับ
โอ้โหได้ผู้ต้องหาครบหมดแล้วนะฮะเก้าคน
ใช่ครับ ทีนี้คนสำคัญอย่างบังดีนเนี่ยคนที่เอาปืนไปจี้เอา
เขาบอกเขาทำเงินกู้ออนไลน์ฟลุ๊กไม่ได้เปิดบัญชีม้ากับเขา
มีผลต่อรูปคดีต่างไหมครับท่าน
สารสิ่งอื่นมันก็จะบอกเองนะครับว่าเป็นอะไร
ครับ ครับ เรื่องนี้จำเป็นต้องขยายผลต่อ
ว่าตกลงแล้วกลุ่มผู้ต้องหา

เอายังไงดีเอาตามคำให้การเขา

แต่ก็เห็นชัดแล้วว่าเราใช้เวลาสี่วันก็ได้ทั้งหมดทุกคนนะครับ
ตัวบังดีน่ะคือ ถ้ากระแสสังคมก็เชื่อกันว่า
เป็นการพนันออนไลน์เป็นการพนันอะไรก็ว่าไป อ่า
แต่เมื่อเขาให้การว่าเรื่องว่าเป็นเรื่องปล่อยเงินกู้
ครับ ถ้าเราพิสูจน์กับตรงนี้ได้เดี๋ยวก็ขุดขึ้นมาทางสืบสวนเนี่ย
มันใช่หรือไม่เป็นไปได้หรือไม่ตรงไหม
ถ้าใช่ก็ดำเนินคดีในส่วนของการปล่อยเงินกู้
มีข้อหาอะไรก็ว่ากันไปถ้าไม่ใช่เป็นเว็บไซต์การพนัน
เป็นเรื่องของการพนันก็ดำเนินคดีเรื่องการพนันไปไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไปตรวจสอบดูได้เส้นทางการเงินต่างอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ

ครับเอาแล้วตัวอย่างเจ๊กล่องเนี่ยฮะเจ๊กล่องกับบางดีนนี่เขาเขาเป็นพวกเดียวกันไหมฮะท่านครับ

ส่วนแรกเนี่ยเด็กในนั้นเนี่ยก็พยายามให้การใช้คำให้การ
เนื่องจากอย่างนี้ครับเขาตามล่าตัวน้องฟลุ๊กเนี่ย

เงินในบัญชีหายไปจำนวนหนึ่งสามแสนกว่าบาทเนี่ย
เขาตามล่าตัวน้องฟลุ๊กไม่เจอ

แต่เขาไม่รู้จักตัวน้องฟุ๊กเจ๊กล่องเป็นคนให้น้องฟุ๊กเปิดบัญชี
ก็ต้องจำได้ก็ชักชวนเจ๊กล่องมา
แต่ในนั้นเขาจะอธิบายกันยังไง
หรือเขาจะหลอกกันว่ายังไงว่ามาซื้อรถมอเตอร์ไซค์แล้วจะต้องมายก
อย่างที่ผมบอกนะครับเพราะเขาบอกว่าจะมาซื้อมอเตอร์ไซค
เดี๋ยวต้องยกมอไซค์ใส่รถแต่ด้วยเหตุผลนะเอา
มันใส่ไปได้ไหมอ๋ออ่ามันก็เป็นของอย่างเงี้
เราก็พูดตรงไปตรงมาแต่ มันจะสอดคล้องหรือ
มันจะคัดมันจะ ค้านกันเองเราก็เห็นกันด้วยตาด้วยอะไรอยู่แล้วนะครับ
คือมันต้องไปหักล้างกับพยานหลักฐานอย่างเช่นถ้ามีคนหนึ่งบอก
เขาจ้างผมมาให้มาช่วยรถจักรยานยกรถจักรยานยนต์หน่อย
แต่ไอ้รถที่มากันเนี่ยเฮ้ยมันจะยกขึ้นยังไงอย่างนี้ใช่ไหมฮะท่าน
คำให้การของเขามันก็ ค้านตัวเองอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ

ทั้งหมดตอนนี้ถูกตั้งข้อหาร่วมกันเหมือนกันหมดเลยไหมฮะ
หรือว่าแยกแยะเป็นแต่ละคนแต่ละคนไป
อืม วันนี้ก็ได้ประชุมกับ

โดนยาที่ไม่รู้ว่าเป็นยาอีหรือเป็นยานอนหลับหรือยาอะไรแน่

หาส่วนหนึ่งมาจากฝั่งน้องฟุ๊กส่วนหนึ่งมาจากคำให้การของไอ้เก้าคนเนี่ยเขาเองส่วน หนึ่งก็จะพยานหลักฐานที่เราค้นเราคว้าเราหาได้จากจากเอ่อรอบๆเนี่ยนะครับ ครับ อืมครับ คือฟลุกเองตอนนี้ก็ยังให้การได้ไม่เต็มที่ยังอ่อนเพลียอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะ แต่เบื้องต้นแล้วจากคำให้การของฟลุกเนี่ย ใช่ครับใช่ครับ
ตำรวจเชื่อว่ามันก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่ฟลุ๊กบอกจริงไหมฮะ เรื่องของเปิดบัญชีม้า
มันมีภาพประกอบอยู่แล้วฟุ๊กเขาก็ให้การอยู่แล้วเพียงแต่ฟุ๊กเนี่ยเขาไม่รู้
พวกนี้เขามาจ้างเปิดบัญชีอย่างเดียว คำว่าบัญชีม้าเนี่ยฟุกเขายังไม่เคยได้ยินเลย ครับ
เราเป็นภาษาพูดของเราที่อยู่ในโลกโซเชียลรู้กันว่ามีการเปิดบัญชีม้า
เพื่อไปช่อโกงออนไลน์เพื่อการพนันเพื่ออะไรก็ว่าไปนะครับส่วนตัวฟลุ๊กเองเนี่ย
เขาเพียงแต่ว่าเขาเด็กก็อาจแสวงหารายได้มีคนมาชักชวนให้เขาเปิดบัญชีแล้วได้เดือนละห้าร้อยต่อบัญชี
เขาก็ทำแค่นั้นแหละส่วนคุณจะไปทำอะไรก็เรื่องของคุณ เพียงแต่ทุกข์ก็เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะ อืม
มันต้องยุติธรรมดิเขาถูกจ้างมาให้เปิดบัญชีแล้วทำไมให้เขาครั้งเดียวไหนว่าจะให้เดือนละห้าร้อยต่อบัญชีทำไมไม่ได้
ฮะในในคดีเนี่ยในวงทั้งหมดเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย
ตำรวจสามารถจะขยายผลแล้วไปถึงการปราบปรามขบวนการแบบไหนอะไรยังไงได้ไหมฮะ
หรือมันก็มันก็คือแค่คดีการทำร้ายร่างกายอุ้มไปซ้อมไปทรมานคดีหนึ่ง

เป็นท่อนๆไปนะครับท่อนนี้ก็ถือว่าจะบอกว่าจบก็ได้
เพราะเราจะไปรอให้เราไปกวาดจับสมมุติว่ามีคนอยู่เบื้องหลังอีกห้าคนสิบคน
จะไปร้อยกว่าจับมันจะมาเกี่ยวอะไรกับการทำร้ายร่างกายนี้ครับ
มันก็ไม่เกี่ยวส่วนนี้เราก็สอบสวนดำเนินคดีแยกส่วนไป
ส่วนนี้จะต้องไปขยายผลว่าเอ๊ะมีใครอยู่เบื้องหลังสั่งการทำร้ายร่างกายเรื่องนี้หรือไม่
หรืออยู่เบื้องหลังจะเป็นการพนันอะไรเราก็ไปดำเนินการขยายผลต่อไปครับ
แต่อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้เราอาจจะไม่เท่าสอทก็เด็กๆก็ก็
ต้องประสานกันกับสอนอว่าใครจะเป็นคนขยายผลต่อไปครับ
แต่เบื้องต้นเนี่ยเราขยายผลไปเลยอยู่แล้วล่ะครับ
ขณะนี้คือผู้ต้องหาเก้าคนก่อนได้หมดแล้ว
คนหนึ่งเจ็บอยู่โรงพยาบาลถูกยิง

ไม่ต้องไปแจ้งแล้วครับมันยิงมันก็จบแล้ว

เรื่องนี้มันไม่ต้องแจ้งตำรวจเพราะความผิดต่อแผ่นดินนะ
ตำรวจดำเนินการเลยไม่ต้องมีใครมาแจ้งหรอกครับ

เสื้อฟ้าคนนั้นไม่ต้องแจ้งแล้วตำรวจกล่าวหาได้เลย

ใช่ครับใช่ครับ ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับท่านครับท่านรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะฮะพลตำรวจรีพีรพงศ์วงสมานนะครับ
ก็ได้ทราบความชัดเจนแล้วตรงนี้แล้วว่ามันเป็นยังไง
คุณเอกพบ ดูแล้วเนี่ยมันควรจะขยายผลต่อไหม ผม
ผมว่าท่านรองพีรพงศ์ท่านขยายแน่นอนผมฟังจากน้ำเสียงของท่าน
ฟังจาก การทำงานที่รวดเร็วกระชับฉับไวนะครับ
ผมว่าท่านขยายผลได้อย่างแน่นอน ต้องฝากท่านท่านรองพีรพงศ์อีกทีนะครับ เอ่ อืมครับ
อยากให้ท่านไปตรวจสอบโรงพักแถวแถวเอ่อรังสิตปทุมอะนะครับ
จ่าชื่อจ่าบอยไม้นะครับพอดีได้ได้ทราบข้อมูลว่า ตัวแกเองเนี่ย
ก็รับ หาเปิดบัญชีม้าเหมือนกันนะครับพอดีผมได้ข้อมูลมาเนี่ย
มีคนส่งมา ว่าจ่าคนนี้ไปรวบรวมหาบัญชีมานะครับ ว่า
ก็เอ่อ ให้เดือนละห้าร้อยเหมือนกัน นะครับแล้วบางบัญชีเนี่ย อ่า
มีเงินหมุนเวียนสองเดือนเนี่ยยี่สิบกว่าล้าน บางบัญชีมีเป็นหกสิบล้าน อุ้ย
จ่าบอใบไม้เหรอ อยู่ที่ไหนนะ ใช่จ่าบอยไม้ เอ่อโรงพักแถวแถวรังสิตปทุมครับ
จ่าบอใบไม้ ดูยอดเงินเนี่ยเท่าไหร่

ซึ่งคือบัญชีของใครก็ไม่รู้ล่ะ แต่จ่าบอยไม้ ใช่ครับ
เปิดให้จ่าบอยไม้ ใช่ครับเยอะครับ ไปให้เขาเปิดให้
ให้เดือนละห้าร้อย ให้เดือนละห้าร้อยสำหรับคนที่เปิดบัญชีนี้
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญ คือตำรวจตำรวจยังทำอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับไม่รู้ว่า อาจจะเป็นเครือข่ายเดียวกันกับเว็บพนันนี้หรือเปล่า อาจจะบอกอย่างนี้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
ซึ่งเมื่อกี้ พฤติกรรมเดียวกันนะครับให้เดือนละห้าร้อยให้เดือนละห้าร้อยในการรักษาบัญชี
ซึ่งเมื่อกี้ท่านพีรพงศ์เนี่ยบอกชัดว่าเจ๊กล่องกับบังดีนเนี่ยพวกเดียวกัน ครับ
ที่เราเคยฟังกันมาว่ารับจ้างเปิดบัญชีม้าได้ห้าร้อยบาทเนี่ย ไม่ใช่ครั้งเดียวห้าร้อยนะ

คือถ้ามาดูจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยจากน้องฟลุ๊กด้วยเนี่ยคือเดือนละ๕๐๐
ดูแลเป็นให้เป็นรายเดือนเลย
ถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจากข้อมูลที่มีเนี่ยเขาบอกว่า
เจ้าที่ตำรวจท่านเนี้ย เปิดเป็นร้อยบัญชีอะครับ เยอะเลย ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดใครที่ บิดเงินลักษณะเหมือนน้องฟุกเนี่ย ครับ
แกก็จะเป็นคนไปตามล่าตัวเองด้วย

ไปตามล่า มาเองอีกต่างหาก

ใช่ครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าผู้ที่ถูกไปตามล่าเนี่ยไม่มีใครกล้ามาร้อง

เนี่ยเป็นข้อมูลเนี่ยข้อมูลถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมขอเอาให้ชัดอีกนิดนึงครับ

จะดูว่าไปพบใครจะรับข้อมูลตรงนี้บ้าง
นำใครไปพบใคร นำ คนที่เขาเปิดบัญชีเนี่ยครับเอาไปพบเลย เพราะใช่เพราะเขาก็กลัวเขาอยากจะปิดแต่เขาไม่กล้า ใช่เขากลัวว่าเดี๋ยวเขาปิดแล้วเขาจะ คนที่เขาเปิดบัญชี ให้กับจ่าบอย ไม้เขาให้เขาส่งข้อมูลมาให้คุณเอกภพ
กิดปัญหาผลกระทบกับตัวเขาหรือเปล่า เพราะเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดเปิดต่อไปเดี๋ยวมันต้องมีปัญหา

แล้วเขาพบว่าที่เปิดให้กับจ่าบอยไม้ไปเนี่ย
เฮ้ยทำไมเงินเข้าออกมัน ยี่สิบเอ็ดล้านเยอะขนาดนี้

เขาบอกเขาไม่คิดว่ายอดเงินมันจะเยอะเท่านี้ไงครับ

คุณตาเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาถามนะ

ถามอยู่ว่าถ้าเกิดเจอหลานเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปรับกลับบ้านแล้วเนี่ย

เด็กหนุ่มวัยสิบหกเนี่ยคือมันมีข้อมูลที่มากมายกว่านั้นอีกเยอะแยะ

เมื่อกี้คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
บอกมีคนเห็นข่าวของฟลุ๊ก เปิดบัญชีม้าให้เขาแล้วก็ไปปิด
บัญชี เอาเงินมาใช้ถูกอุ้มไปซ้อมจนแบบแทบตาย เขาบอกเขา
กลัว เขาเลยไปเช็คบัญชีตัวเองที่เคยเปิดให้กับคนคนหนึ่ง ซึ่ง
ดันเป็นตำรวจอีก อักษรย่อบอใบไม้ อยู่แถวไหนนะ บอใบไม้ โรงพักท่า
แถวรังสิตปทุม อ่าครับ ซึ่งไม่รู้โรงพักไหนนะ เขาเปิดไว้แล้วมา
เช็คบัญชีในชื่อตัวเองโอ้โห มีเงินเข้ายี่สิบล้านก็มี สี่ล้านก็
มีหลักแสนก็มี อ่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะฮะแต่ว่าตอนนี้ ท่านเลขา
การรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมว่าที่ร้อยตรีธนกฤษ
จิตอารีรัตน์อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับสวัสดีครับ
ท่านธนกิจครับ ครับ สวัสดีครับ คุณภาคภูมิและผู้ฟังผู้ชมที่
ครับ ครับผมมีคุณตาของน้องฟลุ๊กแล้วก็คุณเอกภพ
เหลืองประเสริฐอยู่ด้วยกันด้วยนะฮะ เห็นบอกเมื่อ ครับผมครับ
เช้าได้ไปพูดคุยพบปะกันใช่ไหมครับท่านครับ ครับครับก็ได้
มายื่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยานะครับแล้วก็
ก็ ของ การคุ้มครอง คุ้มครองพยาน แล้วก็ดูเรื่องของการที่ ครับ
จะให้ความช่วยเหลือในด้านกฎหมายเนี่ยครับก็เป็น นโยบายของ
ศักดิ์เทพสุธินอยู่แล้วนะครับ ให้ดูแลเรื่องนี้ครับ
ทีนี้ประเด็นในส่วนที่มีความห่วงใยในประเด็นไหนที่จะให้
ทางกระทรวงยุติธรรมดำเนินการก็เรียนเชิญเลยครับ ครับคืออย่าง
เรื่องเงินเยียวยาเนี่ยอันนี้เราตามสิทธิ์อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ คุณตาคุณตาห่วงเรื่องประเด็นไหน ความปลอดภัยหรือว่า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้น้องฟลุ๊กจะออกจากโรงพยาบาลนะฮะท่านโรง
พยาบาลเพิ่งโทรมาแจ้งคุณตา ก็ก็ตอนนี้ก็เรื่องความปลอดภัยก็
เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าผม
ก็อยู่กับหลานกับตายายก็ไม่กี่คนนะครับ แล้วทีนี้อ่าเรื่องเรื่อง ครับครับ
เรื่องดำเนินเรื่องคดีเรื่องคดีก็ขอให้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนิน
การไปนะครับผมก็ฝากให้ให้ถึงที่สุดด้วยนะครับ เอาเอาเรื่อง
ความปลอดภัยก่อนครับท่านธนกฤษตรงนี้จะจะช่วยดูแลเขาได้
ยังไงได้ไหมฮะการคุ้มครองพยาน ไทยเนี่ยเรามีเรื่องคุ้มครองพยาน
อยู่แล้วถ้าหากว่าอย่างน้องเนี่ยนะครับเป็นถือว่าเป็นผู้
บาดเจ็บเป็นผู้เสียหาย นะครับก็อยู่ในในเรื่องที่มี ครับ
การยื่นเอาไว้แล้วเราก็ให้ยุติธรรมจังหวัดเนี่ยเขาติดตามเรื่อง
นี้อยู่แล้ว วันนี้ที่มาพบเนี่ยยุติธรรมจังหวัดเอ่อก็ก็ก็อยู่ก็อยู่
ด้วยนะครับแล้วผมก็ได้มี ข้อสั่งการให้ไปแล้วนะครับว่า
ยุติธรรมจังหวัดเนี่ยดูแลเรื่องของสิทธิแล้วก็เรื่องของ
การความปลอดภัย และโดยเฉพาะยิ่งก็คือเราก็ได้ประสานกับ ครับ
ครับว่า อย่างคนร้ายเนี่ยท่าน ก็คงจะเห็นได้ว่าก็ติด
ตามจับกลุ่มคนร้ายมาได้ทั้งหมดนะครับและในเวลานี้เนี่ยเรื่องเครือข่าย
ทั้งหลายนะครับก็อยู่การสืบสวนสอบสวนของทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาอยู่เวลานี้นะครับ
เพราะว่าผมก็ได้พูดคุยกับทางท่านผู้บัญชาการโดยตรงนะครับ
ท่านก็รับปากว่าจะดูแลเรื่องของความปลอดภัย
แล้วก็รับปากว่าในเรื่องของคดีความเนี่ย
เราก็ดำเนินการทุกข้อหาที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ตลอดจนถึงเรื่องของผู้บงการหรือผู้สนับสนุนก็ตามเนี่ย
เราก็ประสานท่านท่านก็ รับปากว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ให้นะครับ
ยังไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวผมจะเน้นย้ำเพิ่มเติมขึ้นให้อีกนะครับว่า
น้องเขาจะออกจากโรงพยาบาลแล้วพรุ่งนี้ครับ
ก็อาจจะต้องให้มีการ ช่วยช่วยเหลือดูแลเรื่องความปลอดภัยตรงนี้
แต่จะย้ำให้อีกรอบหนึ่งครับ
ส่วนทางคดีเนี่ย คุณเอกพบบอกว่าอยากจะให้ขยายผล

เส้นทางการเงินนะฮะท่านเราจะขยายต่อไหมฮะ
เส้นทางการเงินเนี่ยเราเราเรามันดำเนินการตามออโตเมติกอยู่แล้วครับ
เพราะว่าคดีเก่าเนี่ยเป็นเรื่องที่สันนิษฐานไว้สองประเด็น
ก็คือเรื่อง กู้ยืมเงินนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของเว็บไซต์การการพนัน
ครับ ดังนั้นเนี่ยทั้งสองทั้งสองเรื่องเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องของการกระทำความผิดอยู่แล้วนะครับ
กฎหมายไม่อนุญาตให้ดำเนินธุรกิจอย่างลักษณะแบบนี้ได้นะครับครับ
ดังนั้นเส้นทางการเงินมันก็จะรวมไปถึงเรื่องของผู้สนับสนุนด้วย
บัญชีม้าก็ตามหรือว่า ทรัพย์สินที่ได้มาก็ต้องถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิด
มันก็จะโดนข้อหาเรื่องของฐานฟอกเงินตรงนี้ต่อไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษในส่วนของภาคหนึ่งเนี่ยนะครับ
เขา บูรณาการร่วมกันไปนะครับก็สืบสวนตรงนี้ต่อไปด้วยครับ
เปิดบัญชีม้านี่คือยังไงก็ผิดกฎหมายใช่ไหมฮะท่าน
ผิดอยู่แล้วครับเข้าไปการเปิดบัญชีม้าเนี่ย มันไม่สามารถทำได้อยู่แล้วครับ
แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็มีระเบียบให้อยู่แล้ว
ผมถึงได้เคยเรียนกำชับไปแล้วครับว่าอาจจะต้องมีการสร้างระบบหรือมาตรฐานในการที่จะเปิดบัญชีสำหรับเยาวชนเนี่ย
มีผู้รับรองหรือว่ามีผู้ปกครองเนี่ยมามาร่วมอยู่ด้วย
ก็จะได้รู้ว่าลูกหลานของท่านนะครับเปิดบัญชีไปเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์ใด
ก็จะได้เป็นการป้องปรามอีกโดยนัยยะหนึ่งนะครับก็เลยเรียนเรียนเพื่อทราบครับ ครับท่านท่านครับพอดีได้ข้อมูลใหม่มากันเนี่ย

ตัวเลขแล้วผม โอ้โหตะลึงถ้าเป็นบัญชีผมนี่ผมน่าจะหัวใจวายตายมีเงิน เข้านี่ยี่สิบเอ็ดล้านก็มีเจ็ดแสนกว่าก็มีสี่ล้านก็มี คือ ตรงนี้เนี่ยเราจะปราบปรามยังไงหรือ ครับ ครับ ครับ คุณ เอกภพคืออย่างนี้ครับก็ ถ้าเกิดเป็นข้อมูลตรงนี้นะครับให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาด้วยก็ได้ครับหรือ ว่า คิดว่าตรง กระทรวงยุติธรรมนะครับ เอ่อเราไว้วางใจได้ก็ ให้ ครับ ครับ
ทางผมแล้วเดี๋ยวผมจะให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเขา
ยังไงให้คุณเอกพบประสานต่อแล้วกันเผื่อคนนี้เขาบอก
เป็นห่วงมากเลยเขาเขานอนไม่หลับแล้วตอนนี้ วันนี้
ขอบคุณนะครับเชิญครับท่านครับ คุณเอกพบมีมีมีไลน์ผมอยู่แล้ว
ส่งมาเลย อ่าเดี๋ยวส่งข้อมูลต่อกันนะครับขอบพระคุณนะครับท่าน
ครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับส่งมาจะเป็นความลับครับไม่ต้องกลัวครับ ครับ อ่าได้ครับขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ครับ
เอาไอ้บัญชีมงบัญชีม้าเนี่ยเขายังไงกันเขาตกลงเขา
ขบวนการเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยมัน มันใหญ่เลยเหรอ ขบวนการใหญ่
เว็บนี้เว็บใหญ่ โอ้เขาเป็นเฮดไงครับมี ไม่ได้ว่าแยกกันทำเหรอ
มีเฮดเป็นเฮียกอไก่เป็น หัวหน้าทีมเลยเฮียกอไก่ นะครับอืม
เฮียกอไก่เขาก็มีสาขาเยอะ แต่ละสาขาคนก็เยอะแยะ
มากมายนะครับเขาก็จะรู้จักคนนู้นคนนี้มากมายนะครับใครก็
อยากที่จะมีเงินนะครับพี่อุ๋ย ถูกไหมครับ บางทีเอ่อการ ครับ
เป็นฆาตการเงินเดือนน้อย พอเข้าไปสู่วังวน
พวกนี้ถูกชักชวนก็หลงเชื่อเขาก็ไปร่วมกระบวนการ
พวกเขาแสดงว่าตำรวจคนนี้กับพวกบังดีนกับเจ๊กล่อง
เนี่ย มันน่าจะไปชนที่ที่เดียวกันเหรอ ก็อาจจะเป็น
ชนที่เดียวกันก็เป็นได้นะครับเพราะว่าพฤติกรรมการเปิดบัญชีแล้ว
ให้เดือนละห้าร้อยมันตรงกันกับของน้องฟุ๊กอะ อืม มันตรงกันกับน้องฟุ๊ก
เว็บอื่นเขาอาจจะไม่ได้จ่ายอย่างนี้ก็ได้ อ่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่จ่าย หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ออนไลน์ที่ อื่นมันมันก็อาจจะ
มีคน มันซื้อทีเดียวเลยแล้วมันก็ไม่จ่าย แต่ไอ้ทางนี้เนี่ยให้เดือนละห้าร้อย
หลังจากนั้นก็มีเครือข่ายในการเล่นพนันออนไลน์
อะไรก็ว่ากันไป ใครจะเล่นก็เข้ามาเล่น ผ่านโทรศัพท์มือถือ ใช่ครับ ใช่ ใช่
แต่มันต้องมีการจ่ายเงิน จ่ายเงินโอนเงินให้เงิน ใช่
กันระหว่างคนเล่นกับเจ้าของบ่อน ซึ่งมันจะผ่านตรงไหนดีอะ ถูกต้องใช่ครับ
ก็ต้องผ่านบัญชี ผ่านบัญชีเขาเองผ่านบัญชีเฮียกอไก่เฮียกอไก่ บัญชีม้า
ผมไม่เปิดบัญชี ผมไม่เปิดบัญชีเองว่าเข้าบัญชีเฮียเลยนะ
เรียบร้อยเลยครับเฮีย ดีกว่าครับ เข้าบัญชีฟลุกดีกว่า
ใช่ไหมหลานคุณตาบุญเลิศอย่างเงี้ย ก็ไปหามา ใครที่มีหน้าที่หาบัญชีก็ไปหา ใช่ครับ
ใช่ทำหน้าที่ก็หาบัญชีมา คนไปหาบัญชีก็อาจจะได้รายได้ ตรงนี้ด้วย ครับ
รายได้ทั้งขาบัญชีทั้งรายเดือนก็มีส่วนได้ทั้งหมดแต่ว่ามันผิดกฎหมายครับ
การกระทำลักษณะแบบนี้มันผิดกฎหมาย แล้วมันก็จะมีผลต่อมีผลต่อการเกิดอาชญากรรมในอนาคตทั้งหมด
เพราะมันคือการสนับสนุนให้ขบวนการผิดกฎหมายหรือว่าขบวนการฟอกเงินเนี่ยเอาบัญชีเราไปใช้

แบงค์ชาติเขาต้องกำกับดูแลเรื่องของบัญชีต่างเนี่ยเอาไปใช้อย่างผิดวิธีผิดกฎหมาย

ได้เพราะฉะนั้น เว็บพนันเว็บนี้ต้องถูกดำเนินการ นะครับพี่อุ๋ย
คือในประเทศไทยมีเป็นร้อยเป็นพันเว็บแต่เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อน

คือแบบถ้าใครไม่ ได้สร้างความเดือดร้อน เราก็ไม่ไปยุ่งก็ว่ากันไปเอา มันก็พนัน เหมือนกันหมด

ถูกพนันไงครับแต่เราพวกเราทุกคนมีหน้าที่เป็นผู้ดู
ผู้เล่นก็คือเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายตำรวจหรือหน่วยงานไหน

ใช่ครับสร้างปัญหามาอุ้มคนทำแบบนี้
เราเนี่ยนะผู้ดูมันก็ทนดูไม่ได้
มันก็ต้องกระโดดลงมาไล่จี้ด้วยไง
เพราะมันไม่ใช่การแบบคุณไปแอบเล่น ลักลอบเล่นตำรวจไปปราบไม่ใช่

อันนี้มันเครือข่ายมีอิทธิพลมีปงมีปืนเอามา
เพราะฉะนั้นถ้าตัดเว็บของพนันเฮียกอตรงนี้ได้ ครับ
เชื่อว่าไอ้บัญชีม้าตรงนี้มันก็หายไป
ผมว่าพวกนี้เป็นจิ๊กโก๋สมัยโบราณ

คือผมว่าการกระทำเว็บพนันพวกนี้
รายได้เยอะอย่างบัญชีพี่อุ๋ยเห็นไหม ยี่สิบ อ่า
กว่าล้านเข้ามาทีนึงอย่างเงี้ยครับ

เขาไม่มานั่งอุ้มคนไปทำอย่างนี้หรอก

คุณเงินคุณเป็นสิบเป็นร้อยล้านเนี่ย
คุณมาเอาเด็กสามแสนแล้วมาไล่กระทืบเขาอย่างนี้

ไปดูแถวๆตรอกรถม้าซอยเจริญกรุงแปดสิบเจ็ด
เขาไปอยู่แถวนั้นเขาบอกในนั้นมีบ้านหลังใหญ่

หลายที่เหลือเกินหรือว่าหรือว่าระบบหลังบ้าน

คุณตาพรุ่งนี้ไปรับหลานชายใช่ไหมครับ ครับผม

เจอหน้าหลานก็จะไปถามว่า

หรือว่าเป็นเปิดบัญชี

เปิดบัญชีพนัน

ให้กู้เงินเข้ามานะแล้วมาตามทวงหนี้

วันนี้ขอบพระคุณจริงครับขอบคุณคุณตานะครับ
ขอบคุณคุณเอกพบนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้

ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐทีวีต่อเลยนะครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสาม